ไทยรัฐจอบประเด็นค่ำคืนนี้มาเริ่มต้นที่เหตุเพลิงไหม้นะครับ
โดยมีการเกิดไฟป่าครับแล้วก็ลามไป
ไหม้หมู่บ้านของชาวเขาเผ่ามูเซอร์อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
ส่งผลให้บ้านบริเวณของประชาชนเสียหาย หกสิบหก หลังคาเรือน
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่าสามร้อยคนและมีผู้บาดเจ็บหกคนครับ
ที่เกิดขึ้นจากไฟป่าได้ลุกลามอย่างรวดเร็วภายในหมู่บ้านของชาวเขาเผ่ามูเซอร์
จนะหมู่สิบสองตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่
เมืองต้นบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายประมาณหกสิบหกหลังคาเรือน
ประชาชนได้รับความเด็บร้อนประมาณสามร้อยคน
หนึ่งในนั้นมีผู้บาดเจ็บ หก คน โดยไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากสภาพอากาศร้อนประกอบกับมีลมพัดแรง ไม่มีแหล่งน้ำ
จากว่าหมู่บ้านนั้นอยู่บนดอยสูงทำให้รถดับเพลิงของเทศบาลแม่อายและในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าไปในพื้นที่ด้วยความยากลำบาก
เมืองต้นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดจากสภาพอากาศที่แห้งแรง

จึงทำให้เกิดไฟป่าลุกลามจากป่าด้านล่างของหมู่บ้าน
ลักษณะของการเกิดเป็นไฟล้อมดอยครับ